มาดูเรื่องของการตกท่อกันหน่อยนะฮะ
แต่ว่าทำให้คนที่ตกท่อได้รับบาดเจ็บ
เย็บถึงสี่สิบสองเข็มที่ขา
เป็นคุณแม่ที่ท้องแก่แปดเดือน ท้องแก่แปดเดือนด้วยนะ

ตกท่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วทีนี้ก็ไปแจ้งเรื่องไว้กับสำนักงานเขตจตุจักร
สำนักงานเขตบอกว่าพื้นที่ของจตุจักร
ไม่ใช่ความรับผิดชอบของกรุงเทพมนาคม

โอ้โหกลัวเรื่องจะเงียบและใครจะรับผิดชอบ

ในการที่จะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ดังนั้นก็เลยมาร้องเรียน

นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชเลยนะครับ
คือนายสุราวุฒิคำดีแล้วก็นางสาวขวัญใจ
จันเสิร์ชสามีภรรยาเป็นชาวจังหวัดกาลสินนะครับ
ก็เดินทางมาร้องเรียนที่ศูนย์บริการประชาชน
บริเวณสำนักงานกพนะครับ
โดยผู้เป็นสามีเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันจันทร์ที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายสอง
พาภรรยาที่ตั้งท้องแปดเดือน
กลับมาเดินเล่นสวนจตุจักรกันหน่อย

ไฟฟ้าดับครับมันมืดตื้อมองไม่เห็นทางแบบนี้
แล้วก็ในระแวกของร้านค้า

ขาข้างหนึ่งตกท่อระบายน้ำ
ได้รับบาดเจ็บต้องส่งโรงพยาบาล

ไฟฟ้าดับนะฮะมองไม่เห็นทาง
และท่อน้ำมีเพียงแค่แผ่นไม้เนี่ย

จากนั้นได้ไปร้องเรียนกับสำนักงานเขตจตุจักร
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบ

ต้องไปร้องเรียนของการรถไฟแห่งประเทศไทย

ร้องเรียนกลางรถไฟยังไงดี

ก็เลยคุยกับคอร์เซ็นเตอร์ของการรถไฟ
เจ้าหน้าที่ปลายสายก็บอกว่ารับเรื่องไว้แล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ปลายสายไม่ได้ขอเบอร์โทรศัพท์

เพื่อติดต่อกลับแล้วก็เพื่อแจ้งความคืบหน้า
ดังนั้นสองสามีภรรยาบอกว่ากลัวเรื่องจะเงียบหายไป
ก็เลยอยากจะร้องเรียนถึงหูท่านนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าตัวภรรยาตั้งท้องแปดเดือน
โชคดีที่ลูกในท้องไม่ได้รับอันตรายนะครับ ไปสี่สิบสองเข็มนะครับซึ่งแฟนผมตอนนี้ครับท้องได้แปดเดือนนะครับหมอจะนัดคลอดวันที่สิบสองเดือนหน้านี้เองนะครับ
ทางเขตเป็นคนโทรให้นะครับ ผมก็ไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่คอลเซ็นเตอร์เขาก็บอกว่ารับเรื่องไว้ค่ะนะครับ แล้วผมก็พยายามถามไปว่าเราจะติดต่อหน่วยงานไหนได้บ้าง
ถ้าเกิดว่าแฟนผมเนี่ยลงไปแล้วแท้งนะครับ
ใครจะรับผิดชอบอะไรอย่างนี้เขาก็บ่ายเบี่ยงไปครับผม
ทีนี้แหละครับทีมข่าวของเราก็ขอให้พี่สุราวุฒิแล้วก็พี่ขวัญใจเนี่ย
พาไปที่จุดเกิดเหตุหน่อยไปชี้จุดหน่อย
เป็นตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ
ก็ยังพบว่าฝาท่อระบายน้ำบริเวณนั้น

แล้วก็บางฝาชำรุดเสียหาย

โดยนำฝาท่อที่ทำด้วยไม้มาปิดไว้
แต่คุณขวัญใจบอกครั้งก่อนก็เป็นไม้แบบนี้แหละ

เพราะว่าน้ำมันเอ่อขึ้นมาจากท่อ
น้ำมันก็ต้องดันฝาท่อที่เป็นไม้ซึ่งไม้มันเบา
เออลอยมาแล้วทีนี้ท่อมันก็ต้องเปิดสิฮะ
พอไปเหยียบมันก็คงพลิกแล้วก็แบบหล่นลง
อาจจะกระดกไปมาก็ได้นะฮะไม่แข็งแรงไม่ถาวร
ทำไมเขาถึงไม่ทำฝาท่อเป็นปูนล่ะ?

ถามการรถไฟเหรอพื้นที่เขา

ระหว่างที่เธอเดินซื้อสัตว์เลี้ยงอยู่ในตลาด
ฝนก็ตกลงมาแสงก็ไม่พอแสงสว่างนะไม่พอ
ไฟมันก็ดับอีกนะฮะก็เลยไม่เห็นว่ามันมีท่อมีทางที่ตกลงไปแบบนี้ได้
ขาขวาตกลงไปจนเกือบมิดเลยฮะรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลย
ร้องขอความช่วยเหลือเลือดนี้ท่วมเลยนะครับ
สามีและคนเห็นเหตุการณ์รีบพาตัวไปโรงพยาบาล
พบว่าบริเวณต้นขาขวาถูกคมกระเบื้องบาดเป็นแผลถลอกยาว

หน้าแข้งขวาและข้อเท้าเย็บอีกสิบหกเข็ม
ขณะที่ขาซ้ายก็เป็นรอยถลอกโชคดีนะครับ
พูดเหมือนสามีเลยบอกว่าลูกในท้องปลอดภัย

กลัวตกแบบนี้แล้วแบบว่าท้องแก่แล้วกลัวแบบแท้งอะไรอย่างนี้นะครับ ค่ะ
ไฟมันก็ดับด้วยระหว่างที่เดินมา
แล้วเราไม่เห็นว่าตรงนั้นมันเป็นท่อ
เราก็เดินมาแล้วแต่ว่าเราเห็นอยู่ว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาเนอ
แต่ว่าเราไม่เห็นตรงที่ว่าเราจะเดินมาถึงที่ประสบอุบัติเหตุ
เราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นไม้กระเบื้องอยู่ด้วยกัน
แล้วเราเดินมาถึงแล้วก็ตกลงไปตรงท่อเลย
ตกลงไปขานึงล่วงไปทั้งขาเลย
เราเห็นแต่ว่าสองข้อที่ผ่านมาตรงนั้นนะคะ

แต่เราไม่รู้ว่าที่เรากำลังเดินมาเนี่ยเป็นท่อตรงนั้น
มีน้ำพุขึ้นมาไหม มีค่ะ ได้เหยียบลงไปไหม ก็เหยียบก็ปกติ

เดินปกติ ก็เหมือนกับว่าเราคิดว่ามันคงจะเหมือน
ทีนี้ก็ถามผู้ค้าที่จตุจักรนะบอกว่า
ฝาท่อนี้มันเป็นแบบนี้ทำยังไงกันดีครับ
ผู้ค้าบอกว่าเคยนะแจ้งเจ้าหน้าที่การรถไฟไปแล้ว

ซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงฝาท่อระบายน้ำหน่อย
แต่ก็ยังไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่เข้ามาแก้ไขปรับปรุงเลย
กลุ่มผู้ค้าที่มีท่อระบายน้ำอยู่หน้าร้านบอกว่า
ตอนนี้ต้องดำเนินการซ่อมแซมปิดฝาท่อเอง
ตามมีตามเกิดล่ะครับ

แจ้งไปแล้วก็มีหน้าที่แค่แจ้ง

เพราะถ้าเกิดอย่างนี้มาล่วงอย่างนี้
คือเมื่อก่อนอันนี้ผมเจอเนี่ยผมบอกตรงนะ
เยอะที่สุดตั้งแต่ที่ผมอยู่มา
ฝนตกน้ำท่วม บดบัง

พูดตรงนะผมไม่ได้เข้าข้างใครมอง

ก็คือฝนตกน้ำท่วมไฟดับ

ต้องหาเจ้าภาพแหละครับเพราะว่าเรื่องนี้ร้องเรียน
ไปที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน

ให้รถปลดทุกข์ช่วยดูหน่อยได้ไหม ดีจะได้ไปตามต่อ
จะได้ตามต่อหน่อยว่าการรถไฟจะต้องรับผิดชอบตรงนี้ไหมยังไง

เขาถึงเรียกว่ามันเกิดเหตุแล้ว

คุณผู้ชมครับถ้าใครมีความทุกข์ความเดือดร้อน
แจ้งในรายการรถปลดทุกข์กันได้เลยให้เบอร์ไว้ทุกเช้าเลย
อยากให้คุณผู้ชมติดตามรายการด้วย
อย่าหาว่าขายของเลยแต่ว่าช่วยเหลือได้จริงนะคะ